เรื่องแรกไปดูเรื่องการเสียชีวิตปริศนาของหญิงเร่ร่อนค่ะ
การเสียชีวิตปริศนาคือไปนั่งอยู่หน้าร้านขายปืนนะคะ
ในกรุงเทพนี่แหละและนั่งพับไปเลยนะ

สิ่งแรกที่กู้ภัยเวลาเขาเข้าไปตรวจศพที่เสียชีวิตปริศนาแบบนี้
ก็คือเรื่องของการระมัดระวังเกี่ยวกับการเสียชีวิตจากโควิดสิบเก้าหรือเปล่า
นี่เป็นการตั้งประเด็นไว้อย่างแรกเลยนะคะ
โมงครึ่งเมื่อเช้าที่ผ่านมานี่เองค่ะ
ตำรวจสนสำราญราชได้รับแจ้งเหตุ
มีผู้เสียชีวิตอยู่ที่หน้าร้านขายปืนนะคะ
ชื่อว่าร้านนสิงห์ทองไฟอาร์มค่ะ

พื้นที่หน้าร้านพบศพนางสาวอันทิยาอายุห้าสิบห้าปี
เสื้อยืดแขนสั้นสีน้ำเงินนุ่งกางเกงขาสั้นสีดำ
นั่งพิงประตูอยู่ที่หน้าร้าน
ข้างศพมีถุงมีกระเป๋าใส่เสื้อผ้าวางอยู่สามใบ
พบบัตรประจำตัวประชาชนเจ้าหน้าที่เก็บไว้เป็นหลักฐานนะคะ
เจ้าหน้าที่มูลนิธิพ่นยาฆ่าเชื้อบริเวณโดยรอบ
ว่าจะเป็นฟุตบาทกับที่นั่งหน้าร้าน
หลังจากทำการเก็บศพส่งสถาบันนิติเวชโรงพยาบาลตำรวจก่อนค่ะ
เพื่อตรวจหาเชื้อโควิด สิบเก้า และสาเหตุการเสียชีวิตที่แท้แท้จริงค่ะ
สอบถามในอามในอามเป็นคนเห็นเหตุการณ์นะคะ
เล่าว่าตอนเช้าเจ็ดโมงสิบนาที
เห็นผู้เสียชีวิต นั่ง กอดเข่า อยู่ที่หน้า ร้านขาย ปืนเออเมื่อ เช้านี้เห็นแกนั่ง กินเบียร์ครับ
พอเดินเข้าไปใกล้เห็นสะอึกสองครั้งก็ถามเป็นอะไร
แต่อีกฝ่ายไม่ตอบค่ะก็ยืนดูอยู่นานก็เลยตัดสินใจ
ไม่ตอบงั้นก็ออกไปทำธุระนะคะ
ออกไปทำธุระหนึ่งชั่วโมงเต็มแปดโมงสิบนาทีกลับมาที่จุดเดิมอีกค่ะ
ทีนี้พบว่านอนคือลักษณะนั่งคอพับตัวแข็ง
ก็เลยแจ้งเจ้าหน้าที่ให้เข้ามาตรวจสอบนะคะ
ก็เลยรู้ว่าอ้าวเสียชีวิตไปแล้วหนึ่งชั่วโมงผ่านไปเท่านั้นเองนะคะ

แต่ว่าที่ผ่านมาค่ะผู้เสียชีวิตดูแข็งแรงดี
เมื่อวานก็พูดคุยกันปกติทั้งนี้ค่ะ
ทราบว่าเป็นคนเร่ร่อนไม่มีบ้านอยู่
ขอเงินคนไปเรื่อยและอาศัยนอนตามหน้าร้านสะดวกซื้อค่ะ
เดี๋ยวก็รอผลชนสูตรนะคะว่าเสียชีวิตจากอะไร